ที่ชนบุรีคุณผู้ชมฮะมีผู้หญิงคนโอ้โหนี่เป็นอุทาหรณ์เลยนะ
ไปเที่ยวสถานบันเทิงครับดันพกถุงใส่ทองคำไปด้วยคุณน้ำแข็ง
คุณ ผู้ชมฮะ ไม่รู้พกไปทำอะไรแต่ทีนี้ จังหวะเข้าห้องน้ำ เอาไปทำอะไรอะเออ
เหมือนว่าเธอเนี่ยทำไอ้ถุงใส่ทองคำหล่นไป อุ๊ย
มีผู้หญิงเก็บไปได้แต่เขาไม่ส่งคืนอะ
คนใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอมตะซิตี้วันนี้เอามาโพสต์คลิปนี้ฮะ
เนี่ย เห็นชัดเลยอะ

เขาลงไปเก็บอะ ย่อลงไปเก็บมาแล้วยังไงต่อ
มาเปิดดูอย่างนี้เหรอ แล้วก็นิ่งเลยนะ มาเปิดดูมั้งฮะ
ไม่ได้มีแบบเออขอโทษนะคะอันนี้ของใคร
หรือไปให้กับพนักงานเลย คนอื่นในห้องน้ำก็
แต่งหน้าแต่งตาอะไรกันไปอาจจะไม่ได้สนใจกันนะฮะ
ต่างคนก็ต่างเช็คความสวยตัวเองก็ว่าอย่างนั้น
เออส่วนคนที่เก็บทองไปก็อ้าวเนียนเลยฮะ
เอาไปเรียบร้อยแล้วครับ เขาบอกว่าเป็นสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ชื่ออีสานอินดี้นะมีผู้หญิงในภาพเนี่ยเก็บไป
ใครรู้จักแจ้งเบาะแสหน่อยค่ะมีค่าตอบแทนให้
เป็นในห้องน้ำนะครับห้องน้ำที่มีผู้หญิงอยู่หลายคนเหมือนกัน
แต่คนที่เก็บไปเนี่ยใส่กางเกงขายาวสีดำคนนี้
โอ้แต่เห็นหน้าชัดเจนมากเลยนะ หลังจากนั้นพอเธอเก็บถุงใส่ทองไปได้
ก็เดินออกไปครับเดินตามหลังผู้ชายไป
ซึ่งไม่ทราบว่ามาด้วยกันหรือเปล่าเดินออกจากสถานบันเทิงไปเลย
ผู้สื่อข่าวไปพูดคุยกับเจ้าของถุงใส่ทองแล้วก็เป็นคนโพสต์
ด้วยชื่อคุณอลิสาอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นพนักงานบริษัท แห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
เธอเล่าแบบนี้วันเกิดเหตุเนี่ยเธอไปร้านอาหารแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปทาแป้ง
ทีนี้จังหวะที่ล้วงกระเป๋าออกมาถุงทองมันตกครับตกพื้นไป
ตอนนั้นเธอไม่ได้เอกใจอาจจะไม่ได้สังเกตก็เดินไปนั่งที่โต๊ะ
มารู้ตัวอีกทีห้าทุ่มนั่นน่ะ หาหาหาในกระเป๋าไม่เจอถุงทองหายไปไหนไม่รู้
ไปขอร้านดูกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะมีใครมาล้วงกระเป๋าเธอหรือเปล่า
ก็ไม่มีนะ ช่วงบ่ายไปขอดูกล้องที่ร้านอีก ยังดีครับว่าอ๋อในห้องน้ำ
โอ้แปลกแฮะห้องน้ำมีกล้องวงจรปิดด้วย จนไปพบว่าถุงทองคำตกอยู่ในห้องน้ำครับ อุ๊ย
ค่ะ แล้วก็เห็นผู้หญิงเก็บไปได้แต่ไม่นำไปส่งคืนให้ที่ร้าน
ในถุงทองเนี่ยมีชื่อแฟนเธอมี เบอร์โทรแฟนเธอ เนื่องจากตอนซื้อทางร้านเนี่ย อืม อ้าว
จะมีร้านทองเขามีใบเสร็จให้ มีเบอร์โทรให้มีชื่อคนซื้อให้ ค่ะ
ก็ใส่ทั้งหมดเนี่ยรวมไว้ในถุงกับทองคำสองเส้นหนักสามสลึงแบบนี้ครับ
คุณอลิสาบอกอยากฝากเลยนะว่าใครที่เก็บไปก็ตามเนี่ยเอามาคืนเถอะ
เพราะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย ทุกคืนเนี่ยเข้านอนไปก็กังวล
ไม่รู้ทองไปอยู่ที่ไหนแล้วสามสลึงเนี่ยหากเอามาคืน
เธอจะไม่ติดใจเอาความเลยนะแล้วเดี๋ยวจะให้สินน้ำใจด้วยครับ
อยากอยากให้เขาเอามาคืนอะพี่กว่าแบบว่าเราจะหาได้เนอะ
หนูรู้ว่าเขาเก็บได้แต่ว่าความรู้สึกที่ว่าของเขาหายไปอะ
มันแบบเสียใจอะคือมันนอนไม่ได้เลยคือแบบเสียใจจริง
แต่ถ้าเขามาคืนหนูก็มีแบบว่าสีน้ำใจให้เขาคือ
อย่างน้อยเขาก็เอามาคืนเราอะไรประมาณนี้
ไม่ได้ติดใจเอาความเลยคือแบบเราก็อยากได้ของเราคืน
คุณอลิสาก็ขอกันดีๆนะ ถ้าเอามาคืนก็มีสินน้ำใจให้ ค่ะ
ไม่ติดใจเอาความอะไรแต่ถ้ายังไม่เอาคืนนี่สิ
คุณอลิสาบอกเดี๋ยวจะแจ้งความเพราะวงจรปิดมันจับภาพได้ชัดเจน
อย่างที่เราอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกัน
เห็นภาพคนที่หยิบไปแบบชัดเจนครับและในถุงทองก็จะมีทั้งชื่อมีเบอร์โทร
ทำไมทำไมอันนี้คุณอลิสาสงสัยทำไมไม่ติดต่อส่งคืนล่ะ
เดี๋ยวจะเข้าข่ายลักทรัพย์แล้วก็อาจจะไปแจ้งความดำเนินคดีนี่ครับ
หรือว่า ถ้าแฟนข่าวคนไหนคุ้นหน้าคุ้นตาผู้หญิงคนนี้นะ
กางเกงสีดำเมื่อสักครู่เนี่ยก็แจ้งบ่อแสไปได้นะฮะ
ค่ะหรือว่าเธอเจอแล้วเอาเก็บมาได้แล้วกำลังจะเอาไปให้กับเจ้าหน้าที่หรือยังไงครับ
อันนี้ก็ต้องประสานแล้วก็ต้องชี้แจงความบริสุทธิ์ใจนะแต่เมื่อกี้เรื่องกล้องวงจรปิด
ทำไมไปอยู่หน้าห้องน้ำคือเขาก็จะบอกว่าโซนตรงนี้
มันเป็นโซนของล้างมือมันไม่ได้หันทิศทางกล้องอะ
เข้าไปตรงห้องน้ำคืออย่างน้อยเผื่อเกิดเหตุอะไรแบบอาจจะดื่มหนักไปหน่อย
แล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรตรงนี้ก็จะได้มาช่วยเหลือมาช่วยได้ทัน ท่วงทีนะคะครับ